เขาบอกว่ามีเพียงแค่หนึ่งเดียวในจังหวัดพยาว

เขาว่ากันว่านี่เขามีฉายา นี่คือรถเครื่อง รถเครื่องรางยมทูต ว่า

คือนี่คือรถมอเตอร์ไซค์สามล้อพ่วงข้างฮะ

ไม่มีใครกล้าตกแต่งแบบนี้หรอกครับ จริง

เขาแต่งไปด้วยอะไรบ้างล่ะ
บอกเลยว่ามีแต่เครื่องรางของขลังทั้งนั้น
ทั้งรูปหล่อพระพุทธรูป
พญายมพระพรมท้าเวสวรรณ
ไอ้ไข่กุมารทองตุ๊กตาผีผ้ายัน
ทุกสิ่งทุกอย่างที่รวบรวมเอาไว้

เอาไปถามเจ้าของดีกว่าว่าแกมีไอเดียยังไงนะครับ

หรือว่าลุงแดงพญายม

วัดศรีโคมคำตะบนเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ลุงแดงพญายมเนี่ยแกบอกว่ารถคันนี้

รับจ้างที่มีลูกค้าเป็นประจำนะบอกเลยนะ
ไม่ใช่ว่าตกแต่งเฉยไม่มีคนนั่ง

ขึ้นนะทำไมต้องไม่กล้าขึ้นอะ

แม่ผมกลัวจะต้องไปอยู่กับพญายม

เชื่อมั่นในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัย ค่ะ
เขาเรียกค่าบริการไม่แพง

ก็ยังยี่สิบบาทเหมือนเดิม แล้วแต่ระยะทาง โอเค
จะออกจากบ้านเพื่อให้บริการสักหกโมงเช้าจนถึงสักทุ่มหนึ่ง

กรุงเทพเนี่ยยังยี่สิบบาทไหม?

ตอนขับไปต้องมีเสียงแบบพญายมหัวเราะ
ยังไง ยี่สิบ

งั้นมีโอกาสไปลองใช้บริการดูที่พยาวนะ